จากเรื่องของการสร้างแบรนด์ของธุรกรรมนาคม
มาที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนในจังหวัดน่านกันบ้างนะครับ
เขามีการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับ
แล้วก็จากท้องถิ่นให้มีอัตลักษณ์
แล้วก็สร้างมูลค่านับล้านบาทต่อเดือนนะครับ
เป็นการยกระดับรายได้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่

ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณธงชัยคำวิเศษครับ ใบหมี่ถูกนำมาเข้าเครื่องหั่นให้เป็นเส้น ก่อนจะนำไปเข้ากระบวนการการผลิตให้เป็นผลิตภัณฑ์แชมพูลดอาการผมร่วง ตามสรรพคุณทางยาที่มีมาแต่โบราณ
ของสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนชีววิถี ตำบลน้ำเกียรติ อำเภอภูพาน จังหวัดน่าน มีจุดเด่นจากการใช้สมุนไพรราว สามสิบห้า ชนิด ผลิตเครื่องอุปโภค เก้า รายการ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนชีววิถีก่อตั้งขึ้นเมื่อ แปด ปีก่อน
เพื่อผลิตเครื่องอุปโภคใช้เองในชุมชนเพื่อลดค่าใช้จ่าย
ได้รับการพัฒนาคุณภาพมาตรฐานผลิตภัณฑ์
จากสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพองค์กรมหาชน
สร้างผลิตภัณฑ์แชมพูแบรนด์ชิวาน่าหนึ่งในสามแบรนด์ของกลุ่มชีววิถี
จนมีความต้องการแชมพูใบหมี่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ขวดต่อเดือน

มูลค่ารวมผลิตภัณฑ์อื่นๆ สร้างรายได้ให้แก่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนชีววิถี

มีสมาชิกกลุ่มกว่า สองร้อย หลังคาเรือนรวม หกร้อย คน
มีรายได้ส่วนหนึ่งจากการเก็บสมุนไพรรอบรั้วบ้านจำหน่าย
เพื่อขายเป็นวัตถุดิบทำรายได้กว่า หนึ่งพัน บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน
อกจากนี้สมาชิกบางส่วนยังมารับหน้าที่
เป็นพนักงานแปรรูปผลิตภัณฑ์

ราว หกพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน อ๋อส่วนใหญ่ที่เรารับซื้อเป็นหลักก็คือใบหมี่ว่านหางจระเข้ค่ะ ดอกอัญชันค่ะ แล้วก็ขมิ้น มะกรูด มะเฟืองค่ะ หลากหลายค่ะ สมุนไพรเยอะมากค่ะ ที่สมาชิกสามารถนำมาจ่ายยกตัวอย่างใบหมี่นี่เดี๋ยวนี้ก็กิโลสิบบาท ดอกอัญชันเนี่ยค่ะตากแห้งกิโลละยี่สิบเอ่อสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ อันนี้ก็เป็น
ส่วนกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผลิตชาตำบลเรืองอำเภอเมืองจังหวัดน่าน
ชาวบ้านอาศัยอยู่กับป่า สามหมื่น ไร่เป็นวิถีชีวิตดั้งเดิม
ในพื้นที่ป่าชาวบ้านเฉพาะปลูกเมล็ดชาอสัม
เติบโตตามธรรมชาติใช้เวลาราว สองถึงสาม ปี

รวมต้นชาอัดซ้ำในพื้นที่ราว ห้าพัน ไร่

ผลผลิตเป็นเมี่ยงจากใบชาแก่ใช้เคี้ยวเพื่อรักษาฟันแก้ง่วง
ปัจจุบันทั้งชุมชนเก็บผลผลิตเมี่ยงสดได้ปีละ หนึ่งร้อย ตัน
มีมูลค่าทางการตลาดสูง ห้า ล้านบาทต่อปี

เก็บเกี่ยวยอดชาอสัมเป็นชาชงสำเร็จรูป

สร้างมูลค่าเพิ่มได้ถึง หนึ่ง ล้านบาท
และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มียอดสั่งซื้อเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเท่าตัว
สร้างรายได้ให้กับสมาชิก สามร้อย บาทต่อวัน
หนึ่งเป้าหมายของเขาคือเป็นพืชพื้นถิ่น
ที่เป็นสร้างรายได้ให้กับชุมชน
แล้วก็ต้องมีการคืนกำไรให้กับสังคม

ดังนั้นของเราก็จะมีส่วนทั้งเรื่องของ
ทำเป็นองค์พระป่าให้กับวัด
ในเวลากิจกรรมในชุมชนเขามีการปลูกป่าเราก็ช่วย

เพื่อเข้าไปพัฒนาสร้างแบรนด์ภายใต้ภารกิจการส่งเสริม
ให้ชุมชนเห็นคุณค่าของทรัพยากรชีวภาพที่มีอยู่ในชุมชน
พัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนที่มีอัตลักษณ์
สามารถวางจำหน่ายในท้องตลาดได้จริง
สร้างรายได้ให้กลุ่มวิสาหกิจในจังหวัดน่านมากกว่า สิบ ล้านบาทต่อปี
ธงชัยคำวิเศษข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน